คุณผู้ชมครับใครที่มีร้านขายของชำ
ระวังด้วยครับผู้หญิงคนหนึ่งเขา
ถือของเข้าไปในร้านเขาบอกว่าเขาซื้อของจากร้านนี้
แต่ไม่เอาแล้วขอคืนแล้วขอเป็นเงินสดได้ไหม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
ลายมือที่เขียนอยู่ก็ไม่ใช่ลายมือฉันแล้วเธอซื้อมาจากไหน
โอ้โหจนจนคนที่เอามาคืนเนี่ยเสียทรงเลยคุณผู้ชมเอาไปดูเลยครับ
จรปิดแล้วไม่มีล่ะ มีเราก็ซื้อที่นี่เราไม่ได้ซื้อร้านนู้นนะไม่ได้ซื้อร้านไหน
แล้วดูกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีล่ะ ไม่เราซื้อที่นี่นะไม่ได้ซื้อที่นู่น ซื้อกับใครซื้อกับ
เล็กคนไหนคะมีอยู่สองคน
สรุปไม่ได้ซื้อร้านนี้ใช่ไหม เออ ก็ใช่แล้วว่า

คุณตกลงยังไงตัวอ้วนหรือตัวผอมหรือยังไง
ฟังไปฟังมาก็งงตกลงร้านนี้หรือไม่ใช่ร้านนี้

ต้อนจนคนที่เอาของมามาเปลี่ยนมาหลอกว่าขอคืนเงินก็
ก็เป๋เหมือนกันอะนะโดนไล่จนแบบเสียทรงนะครับ
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายขี่รถหลบหนีไปครับ
คลิปนี้เจ้าของร้านอยู่ที่ฉะเชิงเซาเอาไปโพสต์เอาไว้
บอกว่าตอนสองทุ่มของเมื่อสองวันก่อน

แต่เธออ้างว่าซื้อมาจากร้านนี้ไม่เอาแล้วขอเปลี่ยนเป็นเงินสดหน่อย
ขอคืนของได้ไหมนะแต่เธอจำได้ว่ามาซื้อที่นี่นะ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่สิฉันไม่เคยเห็นเธอมาซื้อของที่ร้านนี้
ไอ้ลายมือราคาที่แปะเอาไว้ก็ไม่ใช่ลายมือฉัน
ก็ขู่ว่าเอาถ้าเกิดเปิดกล้องไม่มีล่ะ
แต่ว่าคนที่เอาของมาก็ยืนยันว่ามาซื้อที่นี่
มาซื้อกับผู้หญิงคนผอมตัวเล็ก
จี้ถามจี้ถามมีคนไหนตัวเล็กก็มีอยู่สองคนเนี่ย
คนขายกับคนที่ถ่ายเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็บอกเออเออสงสัยจำร้านผิดอะ
ไปซื้อกับคนอ้วนผอมอะไรอย่างเงี้ฮะคือฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
สุดท้ายก็เสียทรงนะฮะก็ออกไปแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลย
เจ้าของร้านก็ย้ำว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำครั้งแรกนะ
ไม่ได้ทำครั้งแรกเพราะว่าเคยเกิดแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
จำได้ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เลยครับ
นะมารู้ทีหลังว่าเธอเนี่ยนะคือถือของมาเปลี่ยนเนี่ยเป็น
ของที่ขโมยมาจากอีกร้านหนึ่งไปขโมยร้านอื่น
ระแวกใกล้เคียงกันแล้วก็มาเปลี่ยนที่ร้านเธอ
ต้องการจะเอาเงินสดไปเธอก็เลยเอาไปโพสต์เอาไว้
เพื่อระวังนะระวังว่าจะมีคนโดนแบบนี้อีกนะครับ